ก่อนที่จะอ่านข่าวนะคะซินเจียยุอีซินนี่หัวใช้นะคะใคร
เป็นหนี้ก็ต้องใช้กันไปนะคะพี่เบิร์ตนี่คุณผู้ชมก๊อฟด้วย
คุณผู้ชมบอกว่าอยากได้คำอวยพรจากสองท่าน อ๋อก็
คุณผู้ชมสุขภาพแข็งแรงมาเป็นลำดับแรกนะครับแล้วก็อยาก
อื่นมันจะตามมาเองเพราะว่า สุขภาพดีครับ อืมครับ เฮงเฮงรวยรวยครับคุณผู้ชม ค่ะ ค่ะสาธุสาธุกันไป
คุณผู้ชมทีนี้มาดูกิจกรรมที่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน
แต่ละที่เขาทำกันหน่อยนะคะคือช่วงดึกที่ผ่านมาเขาก็มีการไปไหว้เพื่อเสริมโชคเสริมลาภเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะที่แรกพาไปที่ศาลหลักเมืองขอนแก่นเลยค่ะโอ้โหบรรยากาศเมื่อคืนคึกคักมากนะคะชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะต่างนำของเส้นไหว้ทั้งแบบซาแซซาซาแปลว่าสามใช่ไหม
เครื่องไหว้สามอย่างค่ะมาไหว้หรือแบบงูแซก็ได้งูแปลว่าห้าใช่ไหมคะ งูหรือว่างูเนี่ยนะคะเครื่องไหว้ห้าอย่างมาไหว้ค่ะไหว้เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองในช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลตรุษจีนตามประเพณีค่ะ ในวันไหว้คือวันนี้สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ ครับ
ซึ่งจะมีการจุดประทัดไล่สิ่งชั่วร้าย

กลางดึกก่อนย่างเข้าสู่ตรุษจีน

เขานับช่วงห้าทุ่มจนถึง
เที่ยงคืนห้าสิบเก้านาทีนะคะ

ไฉสิงเอี๊ยะนะคะเพื่อให้ได้โชคให้ลาบ
ร่ำรวยตลอดปีเฮ่งค่ะ
อืม
เช่นเดียวกับที่สารเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดยะโสธรนะครับ
ชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับนำเครื่องเส้นไหว้ทั้งขนมผลไม้
ทยอยมาไหว้กันตลอดทั้งคืนนะฮะแต่ละคนก็ใช้เวลามากน้อยไม่เท่ากัน
ขอมากขอน้อยนะฮะจากนั้นช่วงเช้ามืดนะครับ
ก็ไปไหว้ที่ศาลปู่มเหศักดิ์หลักเมืองและในช่วงสายก็รวมญาติไหว้บรรพบุรุษครับ
ค่ะ อะส่วนบรรยากาศที่กำแพงเพชรครับ ชาวไทยเชื้อสายจีน
ที่สารเจ้าพ่อปู่เสือ
ลาดท่ามะเขืออำเภอครองขลุงนะครับนะฮะ
เมื่อช่วงเที่ยงคืนเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนอย่างเป็นทางการแล้ว
ก็มีการนำอาหารข้าวหวานเครื่องเส้นไหว้ไปขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาผู้คุ้มครองเมือง
ช่วยกันปกป้องดูแลให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขค้าขายร่ำรวย
แล้วก็ขอให้รุ่งเรื่องตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ
สระบุรีกันหน่อยค่ะที่มวกเหล็กนะครับคุณผู้ชม
ที่ที่นี่เนี่ยสารเจ้าพ่อมวกเหล็กบรรยากาศก็คึกคักไม่แพ้กันนะคะ
บรรยากาศอาจจะไม่คึกคักเท่ากับปีก่อนแต่ก็มีคนมาไหว้ค่ะ
ปีนี้ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจที่อาจจะไม่ได้แบบคึกคักมากนัก
อืม ตรุษจีนแบบนี้ก็จะมีขนมเข่งออกมาไหว้เจ้า

แน่นอนคนที่เขาทำขนมเข่งออกมาขายก็ต้องหาความแปลก
รูปแบบใหม่เป็นขนมเข็งรูปหมู

ขนมเข็งรูปหมูนะคนทำเขาเป็นเจ้าของร้านขายสังขพันธ์ชื่อดังเมืองตรัง
เขาบอกว่าช่วงนี้สังขพันธ์ขายไม่ดี
เจอวิกฤตโควิดสิบเก้าคนไม่ค่อยไปซื้อสังขพันธ์ถวายพระกัน

คิดค้น หาไอเดียใหม่ทำขนมเข่งรูปหมูมาขายในช่วงไหว้เจ้าซะเลย

เป็นความแปลกแหวกแนวของร้านชายรุ่งเรืองพาณิชย
แล้วก็มีขนมอื่นให้เลือกรับประทานกันนะครับ
นำไปไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษนะฮะรับเทศกาลตรุษจีนกัน
ตอนนี้ผลตอบรับดีแบบเยี่ยมออเดอร์นี่คือล้นไม้ล้นมือทำไม่ทันนะครับ
หงบอกว่าโควิดสิบเก้าเป็นเหตุทำให้ตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้ว
ร้านสังขพันธ์เงียบเหลือเกินไม่มีการส่งของไปขายต่างจังหวัดเลย
ไม่มีการซื้อไปให้วัดต่างเลยครับ
เริ่มลองทำขายในเฟซบุ๊กในเพจของร้านชายรุ่งเรืองพาณิชย์ก่อน
ซึ่งเกิดปีหมูครับขอให้หาแม่พิมพ์รูปหมูมาทำ
ทุกวันนี้นะมีคนสนใจสั่งซื้อแล้วก็ไปชิมกันเยอะแยะมากมายนะครับ
ราคาขายกล่องหนึ่งก็หนึ่งร้อยบาทนะจะมีหมูขนมเข่งห้าตัว
พ่อแม่ลูกน้ำร้านเพิ่งเริ่มทำขนมเข็งรูปหมูขายตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา
ตอนนี้คุณผู้ชมรายได้เดือนหนึ่งห้าหมื่นบาทนะครับ

ชัยรุ่งเรืองพาณิชย์หรือว่าตามเบอร์ที่ขึ้น

ต่อจากก๊อฟได้เป็นอย่างดีเลยที่เพชรบูรณ์นี้
คุณพยาบาลนะฮะไอเดียเจ๋งไอเดียบันเจิด
ทำขนมเปี๊ยะส้มของว่ายอดนิยมในช่วงตรุษจีนนะครับ
ตอนนี้บอกว่าโอ้โห รายได้เสริมเข้ารัวจ้า

ใช่ฮะคุณเมสิรินสิริรัตนวสัย
อายุสามสิบเจ็ดปีท่านเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลวิเชียนบุรี
เล่าบอกว่าปกตินะครับเป็นคนชอบทำเบเกอรี่อยู่แล้ว
พอถึงช่วงเทศกาลตรุษจีนปิ๊งไอเดียครับ
นึกถึงส้มขึ้นมาเพราะว่าเป็นผลไม้มงคลยอดนิยม
จึงลองหาวิธีทำขนมเปี๊ยะสดรูปส้มจากอินเทอร์เน็ตครับ
คือหลายคนทำแบบนี้แล้วประสบความสำเร็จ
คุณผู้ชมทำยังไงลองทำกินก่อนแล้วก็ให้เพื่อนนี่แหละเป็นตัวทดลอง
ปรากฏว่าตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าโอ้โหอร่อย
เธอทำขายเลยแป้งนุ่มแบบนี้นะ
ยิ่งเป็นไส้ถั่วไข่เค็มด้วยแล้วแล้วก็เลิศนะฮะ
ตัดสินใจโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวเปิดรับออเดอร์
ไม่น่าเชื่อครับว่าการตอบรับจากลูกค้าดีเหลือเกินยอดสั่งซื้อเข้ามา
เธอบอกว่าเยอะจนแทบจะทำไม่ทันล่ะครับ
ต้องรับเพียงแค่วันละสามสิบกล่องหรือทำได้๑๒๐ชิ้นเท่านั้นก๊อฟ
นะฮะปุ้ย นี่แหละครับ เป็นอาชีพเสริมของเธอที่สามารถจะสร้างรายได้ให้กับครอบครัว น่ากิน อืม
นอกเหนือจากงานพยาบาลนะฮะ
สำหรับลูกค้าส่วนมากก็เป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ
ในอำเภอวิเชียนบุรีแล้วก็ในอำเภอใกล้เคียง
โทรศัพท์เข้ามาสั่งเพื่อนำไปไหว้
แล้วก็เป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ในช่วงเทศกาลตรุษจีน
โดยราคาไม่แพงครับกล่องหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น
ได้สี่ได้สี่ลูกลูกใหญ่เนี่ยนะฮะ
ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะลิ้มลองขนมเปี๊ยะสดแป้งนุ่ม
ไส้ถั่วไข่เค็มรูปส้มมงคลเนี่ยนะฮะ
สามารถโทรสั่งจองได้ที่เบอร์นี้เลยพร้อมหรือยัง
เปิดกล้องหนึ่งสองสามถ่ายรูปครับ
น่ากินเนอะ ความหมายก็ดีครับอืม
ใช่ ใช่จดเบอร์แล้วเตรียมโทรเลยเนี่ยค่ะ
พาไปดูบรรยากาศการซื้อทองกันหน่อยนะครับคุณผู้ชม
ช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่า
ให้ท้องกันเนี่ยเพื่อความเป็นสิริมงคล

เจ๊กิมเก้าเก้าลูกสาวแม่ตังกวย
ที่นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะที่จังหวัดอุทัยธานี
เห็นบอกว่าบรรยากาศคึกคักเลยนะคะ

ฉางจังหวัดอุทัยธานีค่ะลูกค้าเข้ามาเลือกซื้อหา

นำไปเป็นของขวัญให้กับลูกหลาน
คนในครอบครัวที่เคารพนับถือกันนะคะ
สินค้าที่นี่เขาบอกว่าขายดิบขายดี
สอยคอทองคำแหวนทองคำกำไรข้อมือทองคำ
หนัก หนึ่งถึงสอง บาทค่ะโอ้อยากได้สักเส้น
บอกไปพูดลอย
ที่นี่ขายดีมากและที่นิยมกันมากในปีนี้ก็คือ
กำไรข้อมือปีเสียเพราะเป็นสัตว์มงคลที่รวมมงคลห้าชนิด
มังกรสิงโตนกอินซีกวางแมวเป็นเทพแห่งโชคลาภ
เพราะอ้าปากรับทรัพย์แต่ไม่มีรูทวารเข้าไปแล้วไม่ออกไงจ๊ะ
เขาถือกันแบบนี้นะสำหรับปีเสียนะ
ไปที่โคราชกันบ้างบรรยากาศคนละเรื่องเลยครับคุณผู้ชมฮะ
เงียบเหงาเนี่ยฮะร้านนี้ไม่มีลูกค้าเข้าเลยนะครับพี่เขาบอก
อย่างที่ร้านทองกรุงเทพทองเยาวราชสี่ถนนราชดำเนินตำบลในเมืองเนี่ย
พี่ยุภานัฐกาลกระหนกเป็นเจ้าของร้านเล่าบอกว่า
ปีนี้ซบเซาเหลือเกินคุณนักข่าวเพราะว่านอกจากโควิดสิบเก้าระบาดแล้ว
สถานประกอบการก็ปิดขาดสภาพคล่อง
ราคาทองคำก็มีส่วนนะเพราะปีนี้ราคาทองบาทละ สองหมื่นหกพัน บาท
ขณะที่ตรุษจีนปีที่แล้วเนี่ยราคาทองอยู่ที่บาทละแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
ทำให้ยอดขายทองตกฮวบลงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เราพาไปเรื่องของการแจกอังเปล่าบ้างดีกว่า
ตรุษจีนต้องมีอังเปล่าอยากได้ใช่ไหม
อ่างเปล่าตัวตัวไก่นะตัวเฮีย
สายตาเนี่ยโอ้โหวอนมาก

ให้น้องไงอังเปล่าตัวไก่แปลว่าให้เยอะ
เยอะพี่ก็จะได้กลับมาเยอะตลอดทั้งปีนี้
เปิดมาเจ็ดสิบปีแล้วคืนกำไรให้ลูกค้า
ใครทานครบสองร้อยบาทจับอังเปล่าไปเลยจ้ะ
คืนกำไรให้กับลูกค้าไปเลยครับ
ร้านข้าวต้มซุ้ยโฮเฮียโต
เป็นร้านข้าวต้มชื่อดังที่ราชบุรีครับ
จัดโปรโมชั่นแปลกแบบไม่กลัวขาดทุนนะ

เฮียโตครับนายสุวิทย์บวรธรรมรัฐ

ร้านเนี่ยเริ่มแจกอังเปล่าช่วงตรุษจีนมานะตั้งแต่ ยี่สิบแปด มกราคมจะยาวไปถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ
โดยลูกค้าที่ทานอาหารที่ร้านหรือว่าซื้อกลับบ้านยอดครบสองร้อยบาท
ทางร้านให้กลับไปทันทีสี่สิบบาทเป็นอังเปล่าพิเศษ
ถ้าทานครบห้าร้อยบาทได้อังเปล่าหนึ่งร้อยบาทครับหรือถ้าคุณทานครบ หนึ่งพัน หรือซื้อกลับบ้าน หนึ่งพัน บาท
รับอังเปล่าไปเลยสองร้อยบาทนะฮะให้แบบไม่ต้องจับคือให้ไปเลยครับนะฮะ
ราคาอาหารปกติเท่าเดิมไม่ได้บวกไม่ได้ชาร์จเพิ่มไม่ได้ขึ้นไปแน่นอน
ทำแบบนี้ไม่ได้ต้องการจะประชดอะไรเพียงแค่คิดว่าทุกวันนี้คนไทยเนี่ย
เจอวิกฤตมาหนักมากพออยู่แล้วทั้งโควิดเอ่ยทั้งเศรษฐกิจเอ่ยนะ
ปัญหาปากท้องเอ่ยทำให้คนส่วนใหญ่เริ่มรายได้ลดลง
ก็เลยคิดมันเหมือนเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าเป็นโปรโมชั่นไปในตัวนะฮะ
ช่วงของตรุษจีนก็ให้อังเปล่าซองแดงกันไปนะครับเฮียโตบอกว่าร้าน
รุ่นที่สองรวมทั้งหมดที่เปิดร้านมาก็เจ็ดสิบกว่าปีรสชาติเขาไม่ต้องพูดถึง

ราชบุรีเขารู้กันดีว่าโอ้อร่อยอร่อยนะฮะ
รู้จักกันทั้งอำเภอครับนะฮะส่วนใหญ่ก็จะมีเมนูให้เลือกทั้งหมดเนี่ยกว่าสองร้อยเมนู
เออใครชอบอะไรก็กินกันไปนี่โอ้ยอันนี้ก็น่าทานนะครับ
ใครอยากจะลองชิมข้าวต้มซื้อโฮเฮียโตนะฮะก็ไปได้ครับ
ตลาดสนามย่าอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเปิดบ่ายสามโมงถึงเที่ยงคืนทุกวันนะครับ
ไก่หมักใช่ไหมเนี่ย โอ้โหข้าวต้มข้าวต้มกันไปนะ
ก็อ่านซะคุณผู้ชมกระจองงองแงหมดแล้วส่งสติกเกอร์บอกว่าจะเอาแบบนี้
จะเอาอาหารหรือจะเอาอังเปล่าครับ ขออังเปล่า